แต่ว่าช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงสัปดาห์ของวันวิสาขบูชา
ถือว่าเป็นวันพระใหญ่พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะคะ
หลายคนก็เตรียมตัวกันแล้วแหละบางคนก็วางแผนว่า
จะไปทำบุญตื่นเช้าตักบาทกันนะคะ
กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเขาก็เตรียมจัดงานวิสาขบูชาอาเซียนเหมือนกันค่ะ
ซึ่งก็เป็นการจัดงานร่วมกับพุทธศาสนิกชนเพื่อนบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นลาวก็ดีกัมพูชาก็ดีรวมถึงพม่าด้วย
เป็นการสืบสารวิถีถิ่นวิถีไทย แล้วก็ผนวกกันเป็นวัฒนธรรมอาเซียนค่ะ
นายกฤษยพงศ์สิริอธิบดีกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมบอกเลยนะคะว่า
เนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา สองพัน
ที่ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ พฤษภาคมนี้
นายวีระโรธพัฒนรัฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็มีนโยบายค่ะ
ให้กรมการศาสนาร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด
จัดงานวิสาขบูชาอาเซียนกับพุทธศาสนิกชนในประเทศเพื่อนบ้าน
ยกตัวอย่างอย่างที่จังหวัดตากนะคะแล้วก็เมืองเมียวดีประเทศพม่า
เขาจะจัดกิจกรรมตักบาทร่วมกันระหว่างไทยพม่า
มีการแสดงสินค้าชุมชนที่วัดไทยสามัคคี แล้วก็สะพานมิตรภาพไทยพม่าด้วยค่ะ
จังหวัดที่มีชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านก็จะมีกิจกรรมร่วมกันนะครับ
อย่างเช่นที่จังหวัดตากก็จะมีพี่น้องจากเมียนมาร์มาทำบุญตักบาท
กันที่สะพานมิตรภาพที่จังหวัดตากก็จะเป็นภาพ ความร่วมมือของสองประเทศร่วมกัน
ก็ถือว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศเพื่อนบ้านที่มี การนับถือพระพุทธศาสนาร่วมกันนะครับ
นอกจากนี้ก็มีจังหวัดอื่นด้วยนะคะที่เตรียมพร้อมแล้วล่ะ
ที่จะจัดงานสัปดาห์วิสาขบูชา
สารสัมพันธมัยตรีอาเซียนในมิติพระพุทธศาสนา
รวมแล้วเนี่ยสิบห้าจังหวัดด้วยกัน
ครอบคลุมหมดเลยนะคะสี่ภาคทั่วประเทศไทย
จัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือของประเทศไทย
ลาวพม่าแล้วก็กัมพูชา
คือเราจะเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นของแต่ละประเทศ

เป็นการผนวกรวมวิถีถิ่นวิถีไทย
แล้วก็วัฒนธรรมอาเซียนในการจัดกิจกรรมแบบนี้